ราษฎรที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ยังคงพร้อมใจกันร่วมแสดงความอาลัย
ในกิจกรรมจุดเทียนและร้องเพลงพระราชนิพล
ที่หน้าบ้านพ่อวังไกลกังวลครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้กับคุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมจุดเทียน
และร้องเพลงพระราชนิพนธ์หน้าบ้านพ่อวังไกลกังวลค่ะ
ที่ชาวหัวหินนะคะยังคงเดินทางมาร่วมกิจกรรม

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประชาชนอำเภอหัวหินทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมจุดเทียน
และร้องเพลงพระราชนิพนธ์หน้าบ้านพ่อวังไกลกังวลกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจะมีฝนโปรยปลายลงมา
บริเวณหน้าพระราชวังไกลกังวลแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเดินทางของประชาชน
ที่ต้องการเดินทางมาร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะ นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
ก็ได้เดินทางมาให้การต้อนรับประชาชนด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับนางสิรินันท์นะคะ ประสมศรีอดีตข้าราชการบำนาญบอกว่า
ตั้งใจทำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม
แม้ว่าฝนจะตกลงมาค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมจุดเทียนร้องเพลงพระราชนิพนธ์
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย
เอ่อก็อยากจะมาร่วมอะค่ะ เพราะว่าเราก็เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว
ฝนตกก็ต้องมา ถึงยังไงไม่มีใครมาก็ขนมก็มาแล้ว
ก็ได้รับความสนับสนุนจากแม่ค้าในตลาดนะ
และนั่นก็เป็นเสียงของประชาชนอีกหนึ่งคนนะคะ

ด้วยความตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรม

พร้อมกับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ

และร้องเพลงพระราชนิพลได้เปิดให้ประชาชน

ในเวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงบทเพลงพระราชนิพล
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
และนั่นก็เป็นกิจกรรมที่แสดงให้เห็น
ถึงความตั้งใจของชาวหัวหินนะคะ
ที่มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีค่ะ

พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูปค่ะ

ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ

เพื่อให้ประชาชนได้ติดตามชมกันด้วยค่ะ

รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ